ดูเรื่องราวพิษรักแรงหึงที่ร้อยเอ็ด
ผู้ชายคนหนึ่งเขาคบกันมาผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่ง

ฝ่ายผู้หญิงเขาเป็นแม่ม่ายลูกติดนะคุณผู้ชมนะฮะ
แต่ฝ่ายผู้ชายชอบหึงห่วงผู้หญิง

เวลามีลูกค้าไปกินก็จะไปแซวไปคุยไปพูดไปคุยกัน

แต่ผู้ชายยังไม่ยอมที่จะเลิกไปตื้อ

ไปนั่งดื่มเหล้าขาวจนเมาย้อมใจ

ยิงเสร็จปั๊บยังขึ้นคร่อมและยังยิงซ้ำไปอีกนะฮะ
ทั้งที่หัวทั้งที่แก้มแล้วก็ที่คอคุณผู้ชมจน

นี่คือภาพนาทีตายที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิด

เป็นภาพอดีตผัวเก่าเดินเข้าไปยิงเมีย

ขนาดยกมือไหว้ขอชีวิตก็ยังไม่ฟัง
สวมวิญญาณเพชรชะฆาตชักปืนยิงใส่ไม่ยั้ง
ซ้ำยังยืนคร่อมร่างแล้วยิงซ้ำอีก
เป็นเหตุการณ์สยองช่วงค่ำของเมื่อวาน
หลังเกิดเหตุตำรวจสภ.จตุรพักษ์พิมาน

พบที่นั่นเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่

ตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ในร้านพบศพนางวิพาดาตันโหอายุสามสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าที่ศีรษะทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด

หงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นปูนหน้าโต๊ะแคทเชียร์
ที่พื้นพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนสามปลอก
และกระสุนปืนด้านอีกสองนัดจึงยึดไว้เป็นหลักฐาน
พยานให้การว่าคนที่ก่อเหตุคือนายอนุสรบุญมากอายุสามสิบเก้าปี
หรือว่าทอมมี่ซึ่งเป็นอดีตสามีของผู้ตาย
หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีเข้าไปทางตัวอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
ทีมสืบจึงรีบจัดกำลังไล่ล่าติดตาม
ของคนตายให้การว่าทั้งคู่อยู่กินกันมาประมาณหนึ่งปี
แต่ว่าแยกทางกันได้เมื่อสามเดือนก่อน
ฝ่ายหญิงเป็นม่ายลูกติดสองคนและเปิดกิจการร้านหมูกระทะ
แต่ระยะหลังมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
เนื่องจากทอมมี่มักจะหึงห่วงผู้ตายอยู่เป็นประจำ
เนื่องจากผู้ตายเป็นคนหน้าตาดี
เวลามีลูกค้ามากินหมูกระทะก็มักจะมีการพูดหยอกล้อเล่นด้วยกัน
ยิ่งทำให้อดีตสามีหึงจนขาดสติ
ก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มีปากเสียงกันอีกครั้ง
นายทอมมี่ใช้กำลังกระชากคอเสื้อของผู้ตายทำให้ผู้ตายไม่พอใจ
โทรศัพท์ไปบอกญาติที่เป็นตำรวจให้มาที่ร้านโดยด่วน
ยิ่งทำให้อดีตสามีหัวเสียไปเอาเหล้าขาวมานั่งดื่มกินย้อมใจ
ก่อนจะถือปืนมาไล่ยิงเมียจนตาย
งานนี้นางวิพาดาเหมือนรู้ชะตากรรมของตัวเอง
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งชั่วโมงเธอโทรไปหาเพื่อนสนิทระบายทุกข์ให้ฟัง
บอกว่าอดีตสามีอารวาสทำลายข้าวของในร้านและขู่ทำร้าย
เพื่อนจึงแนะนำให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาไกลเกลี่ย
แต่คล้อยหลังไม่นานวิพาดาก็ถูกยิงจนได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดภาวะให้กับชาวบ้าน
ด้วยเพราะพฤติการของทอมบี้โหดเยี่ยมเกินบรรยาย
หวาดกลัวเกรงว่าคนร้ายจะย้อนกลับมาอารวาสอีกครั้ง
ขณะที่ตำรวจสภ.จตุรพักษ์พิมานรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับแจ้งสามข้อหาหนัก
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เอาไว้ได้ขณะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอม่วงสามสิบ
สุดท้ายก็ต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน